ผู้หญิงคนนี้เขาถ่ายคลิปบอกว่าถูกตำรวจกันแกล้ง
นะฮะกระชากกุญแจรถจนมันขาดเลยครับ

ว่าทำไปเพราะอะไรครับ ทำอย่างเงี้ทำเกินไปแล้วพี่
กันดีๆก็ได้ไม่ใช่ว่ามาดึงกุญแจจนกุญแจขาดอะ กุญแจขาดนิดเดียวเองก็คุยดีแล้วนะครับ กุญแจขาดนิดเดียวแล้วเป็นรอยตรงเนี้ยทำให้หนูคืนเหมือนเดิมด้วยทำลายทรัพย์สินประชาชนน่ะ หนูทำอะไรผิดมากมายอะหนูไม่ได้ทำอะไรผิดมากมายก็คุยกับหนูดีๆไม่ใช่มาดึงกุญแจอะกระชากกุญแจไปอย่างเงี้ยจนกุญแจ
ฉันบอกคุณตั้งนานแล้วว่าฉันไม่ได้ผ่าไฟแดงมา
ฉันออกมาจากโรงแรมแล้วมันไม่มีป้ายเลี้ยวซ้าย
แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาทำลายทรัพย์สินฉันดึงกุญแจฉันอย่างนี้จนขาดอย่างนี้

ผู้หญิงก็ไล่ยาวอารมณ์กำลังขึ้นเลยฮะจริงคลิปนี้มันยาวเก้านาทีนะ
ทั้งคลิปเนี่ยเธอก็โวยวายโวยวายว่าตำรวจโรงพักวัดพระยาไกลกระชาก
พวงกุญแจรถมอเตอร์ไซค์จนขาด ค่ะ
รถก็เป็นรอยด้วยรถเธอสวยทีเดียวกำลังใหม่อยู่
ถูกตำรวจเรียกให้จอดเนื่องจากว่าเขาบอกว่าเธอเนี่ยฝ่าไฟแดงเธอก็บอกว่าไม่ได้ฝ่า พอตำรวจถามหาใบขับขี่และบัตรประชาชนเจ้าของคลิปก็ไม่ได้ให้ความร่วมมืออะไรไม่ได้แสดงให้กับตำรวจได้ดูตำรวจก็เลยล็อกล้อซะเลยเถียงกันไปมา
แล้วก็เชิญตัวผู้หญิงคนนี้ไปโรงพักแทนไปเคลียร์ที่โรงพัก
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาครับ

ชาวเน็ตก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ตำรวจทำถูกต้องแล้วเพราะตามกฎหมาย
ถ้าไม่มีใบขับขี่ตำรวจไม่อนุญาตให้นำรถออกอยู่แล้ว
เพราะถ้าเกิดปล่อยไปก็เท่ากับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เว้นซะแต่ว่าออกใบสั่งแล้วก็จ่ายค่าปรับตรงนั้นนะครับ
ส่วนที่ไปกระชากพวงกุญแจรถตำรวจก็ยอมรับ
ชดใช้ให้ถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบ

พอกระแสตีกลับมาเจ้าของคลิปเขาชี้แจงแบบว่า
ขอบคุณนะขอบคุณที่แนะนำผิดคุณก็ปรับเราได้
แต่คุณทำเกินกว่าเหตุคุณต้องรับผิดชอบ
และให้สังคมและประชาชนทั่วไปรู้ว่าอย่าใช้อำนาจเกินควร
กฎหมายไม่ให้อำนาจตำรวจยึดรถหรือกระชากกุญแจรถออกจากตัวรถได้
แล้วเธอก็ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็คือเธอก็ต้องโดนจับในเรื่องของไม่มีใบขับขี่
ตำรวจก็ชดใช้กับเรื่องของรอยรถกันไปนะครับ